เรื่องของผลการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกในช่วงกลางสัปดาห์มีตกค้างหนึ่งคู่นะครับ
การเจอกันของบีจีกับเมืองทองผลลงเอยอย่างไรไปดูครับ
ในชุดสีน้ำเงินที่แพ้ในบ้านมาสองเกมติดนะครับ
ก็เจอกับทางเมืองทองที่เพิ่งจะชนะขอนแก่นยูไนเต็ดในบ้านมา
ให้กับจักรพันธ์ไพรสุวรรณขึ้นหม่งเช็ดเสาสวยมากนะครับ
จากนั้นจังหวะสามต่อหนึ่งของธีรสิน ลุยแหวกมาแล้วเข้าซ้าย
ซัดลูกนี้เด็ดขาดมากครับ สองศูนย์ นาที สี่สิบสาม ยิงทีมเก่านะครับ
เจ้าตัวก็ไม่ดีใจ ก่อนที่จะช่วงครึ่งหลังครับ
นาทีแปดสิบสี่จริงเมืองทองเนี่ยบุกตั้งแต่ออกสตาร์ทในช่วงครึ่งหลังเลยนะครับ
แต่กว่าจะไล่มาได้ประตูตีไข่แตกจังหวะนี้นาที
เหลือเวลาไม่เยอะแล้วนะครับจากการยิงของปุรเชษฐทอดสนิท
ดาวรุ่งของทีมก็ไม่ทันนะครับเมืองทองบุกมาแพ้ไปหนึ่งต่อ
รั้งที่หกส่วนเมืองทองเนี่ยมีเก้าแต้มตกไปอยู่อันดับที่เจ็ดครับ

ลงสนามเกมแรกพบกับราชนาวีที่มีหนึ่งคะแนนจากเกมแรก
ได้ประตูจากพิรพัฒน์แก้ววิไลนาทีที่สาม

กริจอรันสัญญาลักษณ์นาทีสามสิบ

แล้วก็พานุพงศ์คำประนมนาทีสามสิบ

โดยวันนี้ยังมีการแข่งขันอีกสามคู่ด้วยครับ